ตอนนี้ยอดผู้ป่วยในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง

ต้องไม่ให้มีผู้ป่วยจากต่างประเทศเดินทางเข้ามา

คือคือต้องดูแลให้ดี

ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์แม่ชีหรือใครก็ตามที

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็แถลงวันนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

แล้วก็มีข่าวดีที่วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเดิม

เป็นการไปค้นหาผู้ป่วยเชิงลึกที่ยาลาสี่ราย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่หายแล้วกลับบ้านไปหกสิบรายในวันนี้
แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ส่วนผู้ป่วยสะสมวันนี้ทั้งหมดนะฮะยอดรวมทั้งหมดในประเทศเนี่ย สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย
กลับบ้านไปแล้วทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย
และอยู่ที่โรงพยาบาล สามร้อยสิบสี่ ราย
ตอนนี้เสียชีวิตรวมสะสมอยู่ที่ห้าสิบศพด้วยกันครับ
ส่วนคณะพระสงฆ์สองร้อยยี่สิบหกรูป
รวมทั้งแม่ชีผู้แสวงบุญผู้ตกค้างในอินเดียอีกหนึ่งร้อยสิบหกคน

จะเดินทางกลับมาถึงไทยเย็นวันนี้และพรุ่งนี้ทยอยเข้ามา
พลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่า
พระสงฆ์ทุกรูปรวมทั้งแม่ชีผู้แสวงบุญทั้งหมด
จะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรค
แล้วก็ไปกักตัวตามจุดที่กำหนด

ก็อยู่ในการกำกับของพระสังคาธิการในพื้นที่

แยกไปพักที่โรงแรมรัตนโกศิลป์
ภายใต้การดูแลของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศจะดีขึ้น
แต่ยังคงมีการแพร่ระบาดทั่วโลก
จึงต้องควบคุมการแพร่ระบาดนอกประเทศให้ดี
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐต่อไป
พร้อมยืนยันได้ว่าตอนนี้รัฐคำนึงถึง

ซึ่งรัฐบาลจะพยายามใช้เงินอย่างระมัดระวัง
แล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้า
ประโยคหลังเนี่ยสำคัญมากเพราะประชาชนจับจ้องอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของการโยกเงินงบประมาณมาใช้
ในการแก้ปัญหาต่างนะครับ